ไปดูประเพณีวัฒนธรรมโบราณ
ที่เขาสืบทอดกันมาเป็นร้อยปีแล้ว
กับการแห่นาคสุดโหด
งานนี้เรียกว่าต้องแข็งแกร่งมาก
ครับประเพณีแห่นาคโหดนะครับ
ที่บ้านโนนสลาวก็ถือว่าเป็นประเพณีโบราณ
แล้วก็ปฏิบัติสืบทอดกันมา
หลายร้อยปีแล้วหลายชั่วอายุคนด้วยนะครับ
เป็นประเพณีที่ชาวบ้านก็จะได้มาร่วมกัน
จัดงานอุปสมบทหมู่ให้กับคนหนุ่ม
บุตรหลานในหมู่บ้านที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปีนะครับ
ปีนี้เขาบอกว่ามีนาคทั้งหมดสิบเอ็ดองค์ครับ
วิธีการก็คือเขาจะทำเสลี่ยงขึ้นมา
นี่คานหามนี่กำลังทำกันเลยนะครับ
ทำมาเนี่ยแล้วก็ให้เป็นแคร่ไม้ไผ่ให้นาคขึ้นไปนั่ง
วิธีการทำเนี่ยก็ต้องบรรจงทำให้ดีให้มันแข็งแกร่งแข็งแรง
เพราะว่านาคโหดที่นี่โอ้โหนี่เวลาเขาแห่ขึ้นมานะครับ
ใช้แรงเยอะจริงนี่โอ้โหเขย่าแต่ละทีนะครับ
ตับไตไส้พุงมารวมกันหมดแล้วครับแบบนี้
คนในหมู่บ้านเขาก็จะมาร่วมกันนะครับมากันเยอะเลย
มาช่วยกันหามเสลี่ยงไม้ไผ่แห่นาคนะครับ
บรรยากาศก็สนุกสนานเฮฮาอย่างที่เห็นนะครับ
แห่ไปรอบหมู่บ้านมีทั้งเขย่าทั้งโยนโอ้โห

ก็เป็นลมสิครับแบบนี้แต่ว่าทำแบบนี้นะครับ
มันมีที่มาที่ไปเป็นการพิสูจน์นะครับว่านาคเนี่ยนะ
มีความอดทน จริงจังที่จะบวชแทนคุณบิดามารดานะครับ
นี่ก็ต้องประคองตัวเองไม่ให้หล่นลงมานะครับ
ตัวก็ลอยอย่างที่เห็นล่วงลงมาแอ๊กเนี่ยนะครับ
เอาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบวชเนี่ยนะครับ
การบวชนะครับเขาก็จะทำการแห่รอบหมู่บ้าน
ก่อนเข้าวัดเนี่ยระยะทางสักประมาณสามกิโลเมตร อื
ไกลเหมือนกันนะแล้วก็โยนกันไปอย่างนั้นอะ ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศอีกทีนะว่าเป็นยังไงครับ
หน้าตาอาจจะเหยเกไม่ไหวไม่ไหวแต่ยังไหวอยู่ สู้
อ่าเพื่อทดแทนคุณบิดาบารดา ใช่เป็นประเพณีสืบทอดกันมาโบราณโบราณนะ
เขย่าแรงเท่าไหร่ยิ่งมีบุญมีสิ่งที่ดีมากขึ้น ครับผม
แล้วก็มีผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าสักประมาณ สองหมื่น คนได้อะ
บรรยากาศก็เลยคึกคักอย่างที่เห็นแบบนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ยิ่งนะคะคุณผู้ชม